เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับนายสรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับ
อดีตพิธีกรข่าวชื่อดังครับได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำแล้ว
แต่ว่าเป็นเงื่อนไขของการพักโทษโดยใส่กำไรข้อเท้าอีเอ็มอยู่นะครับ
แล้วก็จำกัดพื้นที่นะฮะห้ามออกจากพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าจะกลับมาทำหน้า
ก็มีครอบครัวคนใกล้ชิดไปรอต้อนรับนะครับ
รวมทั้งทีมงานที่เคยร่วมงานกับคุณสรยุทธ์ด้วยนะกับเรื่องเล่าเช้านี้แหละ
นะฮะก็มีคุณไบท์คุณหมวยคุณชูวิทย์คุณตันพาสกรณฑี
แล้วก็คุณโกติก็ไปรอให้การต้อนรับด้วยนะครับ
คุณสรยุทธ์นั้นเดินทางออกมาจากที่สำนักงานคุมประพฤติ
แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าในเรือนจำอยู่ค่อนข้างจะสักปีกว่า
ก็ตอนแรกก็รู้สึกเว้งเหมือนกันมีเรื่องความทุกข์ทางใจ

หลังจากที่จัดรายการให้ข้อมูลข่าวสารในเรือนจำก็รู้สึกดีขึ้น

ถามว่าจะกลับเข้าสู่หน้าจอเมื่อไหร่บอกขอกลับไปคิดก่อน
ขอปรับตัวก่อนเพราะว่าไม่ได้ทำงานตั้งนานแล้วนะฮะ
ก่อนเข้าไปกับตอนนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะ
แต่ก็ยืนยันว่าจะอยู่ช่องสามเหมือนเดิม
สำหรับโครงการพักโทษเนี่ยทุกคนก็มีโอกาสคุณผู้ชมนะฮะ
คนที่ทำผิดแล้วแน่นอนต้องเข้าเรือนจำ

และให้โอกาสกับคนที่สามารถที่จะออกมาได้
เพราะถ้าให้โอกาสเชื่อว่าพลังสังคมเนี่ยจะทำให้เขามีพลังเดินต่อ
แต่หากไม่ให้โอกาสก็ทำให้เป็นภาระสังคมต่อไปได้
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณสรยุทธ์ได้พูดเมื่อช่วงเช้าในการแถลงข่าว
แล้วก็มีการชมรองเท้าแตะซึ่งแกะสลักด้วยมือ
บอกว่าอันนี้เอากลับออกมาเป็นที่บรรลึกจากเรือนจำ
เพราะว่าสื่อถึงคนทำที่ตั้งใจทำให้เขามากเลย อันนี้โชว์ให้ดู
นี่นี่อันนี้ไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ ค่ะ
การอยู่ใน เรือนจำเนี่ยนะฮะ มันก็ทุกข์นะฮะ
ชีวิตเนี่ย ผมเคยบอกเคยคิดก่อนจะเข้าไปแล้วว่า
อย่างน้อยมันก็จะได้จบสักทีคดีความที่ต่อสู้มาสี่ห้าปี
พอถึงวันนี้ หลังจากผมเข้าไปติดคุก
มันก็ตั้งแต่ลบสิบลบเก้าลบแปด ถึงวันนี้ก็ศูนย์
แล้วก็ได้โอกาสที่จะกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่า
ส่วนคุณไบรท์นะฮะเมื่อเช้าได้ไปรอต้อนรับก็เปิดใจหลังที่ให้ดอกไม้ไปแล้วก็บอกว่าวันนี้คือวันที่ที่รอคอยมานานนะฮะยินดีกับพี่ยุทธที่กลับออกมาได้ใช้ชีวิตปกตินะฮะเมื่อเจอหน้ากันแล้วสิ่งที่พี่ยุทธพูดก็คือไบรท์ไม่ต้องเหนื่อยแล้วพี่จะมาช่วยทำงานนะฮะคุณไบรท์เองก็เชื่อว่าคุณสรยุทธ์นั้นจะสามารถกลับมาสร้างพื้นที่ข่าวให้มั่นคงได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคุณหมวยครับนะฮะคุณหมวยอริสราเองก็บอกว่าทุกคนเนี่ยหวังว่าจะให้กำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของคุณสรยุทธ์ต่อ
ถือว่าเป็นบุคคลที่สังคมให้ความสนใจแล้วก็ต่อจากนี้ไปเชื่อว่าจะกลับมาทำงานสื่อมวลชนได้อย่างเร็วนะครับขณะที่อธิบดีกรมคุมประพฤติคุณวิทวันสุนทรขจิตนะฮะก็บอกว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยนะต้องรายงานตัวต่อกรมคุมประพฤติทุกเดือนนะซึ่งกำไล อี เอ็ม เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยติดตามตัวเงื่อนไขนะฮะในการพักโทษต้องไม่ให้เข้าใกล้เรือนจำนะฮะไม่ให้ขึ้นเครื่องบินหากมีความจำเป็นต้องขออนุญาตเมื่อช่วงเช้าก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าจะออกจากพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลต้องขออนุญาตก่อนสามวัน
ไม่ประกอบอาชีพหรือทำธุรกิจหรือทำธุรกรรมกับบุคคลที่มีคดีความ
ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ไม่ให้เป็นพิธีกรหรือโคศกงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง
แต่สามารถให้ข้อมูลข่าวสารภายใต้จัญญบันวิชาชีพสื่อมวลชนได้ตามปกติ
ด้วยว่าในเรือนจำคุณสรยุทธ์นั้นถูกปฏิบัติตัวเหมือนนักโทษทุกคน
ก่อนไปตัวเองนะก็มีการนำตัวคุณสรยุทธ์นั้นไปสวมกำไร อี เอ็ม
ที่สำนักคุมประพฤติกรุงเทพมหานครเขตเจ็ดหลักสี่
ซึ่งก็เข้าสู่กระบวนการคุมประพฤติโดยใส่กำไรอีเอ็มจนกว่าจะครบกำหนดโทษ
ซึ่งเป็นระยะเวลา สอง ปี สี่ เดือน คือตั้งแต่ สิบสี่ มีนาคมปีนี้ไปจนถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี สองพันห้า
แล้วก็ต้องรายงานตัวตามกำหนดจนกว่าจะพ้นโทษนั่นเองนะครับ